คืนเงินสักทีฆ่ามันให้ตายจะดีไหม

เจ้าหนี้ไปถึงไปทวงยิงหัว
หนี้นี่สาหัสเลยนะคุณผู้ชม
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ตลาดเย็นทุ่งศรีเมือง

กะให้ตายนะอาการเขาสาหัส

ที่บอกว่าเกิดขึ้นที่ตลาดเย็นทุ่งศรีเมืองนี้

อันนี้คือที่กาลสินแล้วปั๊มหัวใจกันอยู่นี่

เมื่อเย็นในที่เกิดเหตุเนี่ยพอไปถึงนะเจอคนเจ็บ
คนเจ็บคนนี้นายสะอาดศรีฤทธิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านขายคอหมูย่างหมูปิ้ง
แล้วเขาโดนยิงด้วยปืนจุดสาม
แผลเป็นแผลใหญ่เลยนะที่หัว

พอปั๊มหัวใจเสร็จก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าอ๋อคนก่อเหตุอะนะ
ลุงวันนาลุงวันนาชายผาแกเดินเข้ามามาหา
มาหาลุงสะอาดลุงสะอาดคนเจ็บเนี่ยนะ

เราก็เลยต้องไปคุยกับเมียของคนก่อเหตุ
เมียของลุงวันนาเนี่ยนะคะก็คือคุณนวลจันทร์คุณป้านวลจันทร์คนนี้
คุณป้าแกเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหผัวฉันเหรอ
อารมณ์ร้อนบางทีก็ตบตีฉันก็โดน
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงจนทำให้ได้รับบาดเจ็บอะไรนะ
แต่ไอ้หลังเนี่ยผัวฉันพูดบ่อยเหลือเกินอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียบอกว่าไม่คืนตังค์ซะที

ทีนี้เมียเห็นผัวพูดแบบนี้ก็เธอจะฆ่าใคร

ทีนี้เมียเองไม่รู้หรอกว่าผัวมีอาวุธปืนอยู่ด้วย
นี่ไงคุณผู้ชมแล้ววันที่ไปก่อเหตุ
เอาปืนไปแล้วก็ไปก่อเหตุแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
แต่ท้ายที่สุดค่ะถึงจะหนีไปนะเขาก็มามอบตัวกับตำรวจ
เนี่ยลุงวันนามาพร้อมกับปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเลย
ลุงวันนาแกก็เป็นพ่อค้าข้าวแกงนั่นแหละ
แล้วก็รู้จักกับลุงสะอาดคนเจ็บมาหลายปีแล้วจริงสนิทกัน
ปีที่แล้วนะลุงสะอาดแกก็มาขอยืมเงินลุงวันนา
ขอยืมตังค์สองแสนห้าสิคือมากู้เงินนั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวคิดดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยร้อยละห้า
ก็ให้ยืมไปผ่านมาหลายเดือนแล้วอะ
ลุงสะอาดแกก็ไม่ยอมคืนตังค์สักที
ไม่คืนเลยแม้แต่บาทเดียวนะคือไม่ได้แบบผ่อนชำระไม่ได้อะไรเลย
ตัวลุงวันนาเองก็ทวงตังค์ไปหลายรอบแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วเนี่ยไอ้รอบนี้ลุงวันนาแกก็ไม่ไหวไง

ปืนนี้นะรู้ไหมเอามาจากไหน

แล้วซื้อมาในราคาหกพันบาท
ลุงวันนายังยืนยันนะที่ยิงลุงสะอาด

ทำไมถึงให้ยืมเยอะขนาดนั้นครับทำไม
ก็เขามาปากหวานไอ้เราก็หลงคารมเขา
มันก็โมโหสุดขีดนะครับ
อืมปืนปืนมีทะเบียนอยู่นะ
แล้วเคยคิดไหมว่าถ้าเรายิงแล้วก็ต้องเข้าคุกนะ

เพราะว่าลูกปืนอยู่ในรังเพลิงก็หกนัดนู่น

ยิงไปนัดเดียวไม่ได้กะเอาให้ตาย

เพราะจริงมีลูกปืนใช่เนี่ยค่ะเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหากับลุงวันนานั่นแหละ
เรื่องของการพกพาอาวุธปืนไม่มีเหตุอันควร
ปืนไม่มีทะเบียนแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนทำให้ได้รับอันตรายสาหัส
ซึ่งเอาจริงนะถ้าเกิดว่าลุงสะอาดแกเสียชีวิตโทษแน่นอนค่ะ
ก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมโทษก็หนักขึ้นด้วยนะคะ